ดูนะ นี่คุณตา พาคุณยายซ้อนไปแล้วครับ รถเก๋ง
ต้องหักหลบไปอีกเลนหนึ่งนะฮะ คุณตากับคุณยายได้รับบาดเจ็บครับ
คุณผู้ชมตรงนี้คือสามแยกนาราพิรมถนนสายศาลายาบางภาษีที่บางเลนฮะ
ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันประถมพยาบาลแล้วพาทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลครับ
ชาวบ้านฝากบอกเลยนะใครผ่านมาตรงนี้นะ
แยกนาราพิรมนะ โอ้โหอย่าอย่าอย่าฝ่าไปแบบนี้ครับ
อันตรายครับรถแถวนี้แล่นกันเร็วประมาทไม่ได้เลยนะครับ
เสียเวลาไปกลับรถมาปลอดภัยกว่าครับ
ขอให้คุณตาคุณยายปลอดภัยฮะ ค่ะ